ดูต่อกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กับกลุ่มที่เขาทำประมงผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ไปก็เกือบยี่สิบนายนะอุ้ยแล้วมันก็มีการไล่ล่ากันมีการหนีขึ้นฝั่งมาด้วย
ทีนี้พอหนีขึ้นฝั่งมากลุ่มชาวประมงเนี่ยคุณผู้ชมด่าเจ้าหน้าที่ด่าอย่างเดียวไม่พอ
เอาหินมามาคว่างใส่เจ้า หน้าที่เอาท่อนไม้มาปาใส่เจ้าหน้าที่แบบนี้เลยค่ะโอ้ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปบุกจับกลุ่ม

แค่บางช่วงแล้วถามว่าเหตุการณ์นี้ใครเจ็บไหมมีค่ะ
ฝั่งเจ้าหน้าที่สิโดนปลามาโดนปลาหินมาใส่ก็ได้รับบาดเจ็บ
กระจกเรือตรวจการก็แตกด้วย เจ้าหน้าที่นี่นะคะหน่วยเอ่อ
ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนปากมูลก็เอากำลังไปเกือบยี่สิบนายค่ะ
อันนี้เขาไปปฏิบัติการจับกลุ่มกลุ่มผู้ที่ทำประมงผิดกฎหมาย
นี่ในแม่น้ำชีนะคะอยู่ตรงท้ายเขื่อนยะโสธรพนมไพร
ในพื้นที่จังหวัดยะโสธรแล้วตอนที่ไปตรวจเนี่ย
ก็เจอแหละตัวผู้กระทำผิดเจอเครื่องมือพวกอวนรุน
มีเรือยนต์สองลำแล้วก็ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงตัวเข้าจับกุม
ผู้กระทำผิดนะวิ่งหนีค่ะพอหนีขึ้นฝั่งไปได้เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตาม
แล้วปรากฏว่ากลุ่มชาวประมงน่ะเขาอยู่กันบนฝั่งนะมากกว่า ยี่สิบ คน
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังขับเรือเพื่อไล่ตามนะ
แล้วเห็นที่วิ่งวิ่งหนีขึ้นฝั่งไปใช่ไหมคะ
ทีนี้พอขึ้นฝั่งไปกลุ่มเรือประมงเขามีมากกว่า
ครับ เขามีมากกว่าเสร็จแล้วปั๊บก็มาขวางเจ้าหน้าที่ด่า
เจ้าหน้าที่หยาบคล้ายแล้วมีก้อนหินใช่ไหมหยิบก้อนหินได้ก็คว่างใส่เจ้าหน้าที่
หยิบท่อนไม้ได้ก็ปลาใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แล้วเรือเรือตรวจการอันนั้นน่ะคุณผู้ชมกระจกหน้าเรือก็แตกด้วยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องถอนกำลังออกจากจุดตรงนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นน่ะไม่รู้จะโดนปลาอะไรอีกหรือเปล่า
หรือจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เจ้าหน้าที่เลยไม่สามารถจับกลุ่มตัวผู้กระทำผิดได้แม้แต่คนเดียวนะ ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลยเพราะว่าฝั่งผู้ที่กระทำผิดเขามีเยอะนี่เจ้าหน้าที่เอาเอาหัวให้ดูว่า
ดู ใช่ ดีนะหัวยังไม่แตกเนี่ยแต่ว่าเอาให้เห็นเลยว่าโดนแบบนี้ หินปลาเข้าไป
ซึ่งทางหัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยนะคะนายสุภกิจคำแก้วบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะ
ฝั่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ อ๋อแจ้งความแล้วนะ
ผิดสิพี่ฝั่งนั้นเขาทำผิดกฎหมายแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เขาเอาหินมาคว่าง
เอาไม้มาปลาเนี่ยถือว่าเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ก่อนหน้านี้นะเจ้าหน้าที่เขามีการกำหนดแล้วว่าห้ามใช้เครื่องมืออวนลากอวนรุน
ที่ใช้ประกอบเรือยนต์ในการทำประมงและถ้าเกิดใครฝ่าฝืนเนี่ย
โทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน แต่กลุ่มนี้ก็ยังมีการทำผิด
มีการฝ่าฝืนพอเจ้าหน้าที่จะไปบุกจับกลุ่ม
มาทำร้ายเจ้าหน้าที่แบบนี้อีกนะคะ คือในส่วนของเขื่อน
คุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติว่าคุณจับพอกินน่ะ

อันนี้น่ะไม่ได้ฮะทำกับประมงเชิงพาณิชย์